ไปดูเรื่องของเด็กๆกันหน่อยครับ พากัน ไปเล่นน้ำแล้วปรากฏว่าหนึ่งในกลุ่มก๊วนเนี่ยน่าจะเป็นตะคริวหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะน้องจมน้ำจมน้ำต่อหน้าเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกครับปั่นจักรยานถีบรถไปไปขอให้คนมาช่วยเหลือจะช่วยได้ทันหรือเปล่าดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะค่ะ โอ้ ค่ะ

ช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กอายุเก้าขวบครับระหว่างรอรถกู้ชีพกู้ภัยมาถึงเด็กชายคนนี้
เขาจมน้ำไปหลายนาทีฮะ จุดที่เขาจมน้ำเนี่ยเป็นสระอยู่บริเวณด้านหลังอาคารกีฬา
ข้างสนามฟุตซอลครับในพื้นที่สำนักงานเทศบาลเมืองเขลางนครตัวเมืองลำปางครับ
ทางมาถึงครับก็นำร่างของเด็กชายอายุเก้าขวบ
ซึ่งหมดสติเนี่ยไปปั๊มหัวใจต่อบนรถแบบนี้นะฮะ
หน้าที่พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
สุดท้ายไม่สำเร็จครับ
น้องเนี่ยจมน้ำนานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
แล้วกว่าที่จะช่วยขึ้นมากว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงครับ

สอบถามจากเพื่อนได้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายและกลุ่มเพื่อนเนี่ยรวมสามคน

แล้วจมหายไปต่อหน้าเพื่อนเลยครับ

เพื่อนทำอะไรไม่ถูกครับปั่นรถถีบครับ
ปั่นจักรยานไปตามแม่ผู้ตาย
และประสานให้กู้ชีพเร่งมาช่วยเหลือ

จุดนี้เนี่ยมักจะเป็นสระน้ำที่เด็กชอบชวนกันมาเล่นน้ำอยู่บ่อย
คือเหมือนกับแบบเด็กเขาปิดเทอมอยู่ไง

เหนื่อยเสร็จปุ๊บลงเล่นน้ำหน่อยละกัน

แล้วบางจุดในสระเนี่ยน้ำมันลึกมากนะครับ
เมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่ตอนที่ปั๊มหัวใจเขายังบอกเลยว่า

บางจุดที่ตื้นก็อาจจะมีต้องระมัดระวังนะครับ
จุดนี้ผู้ตายและเพื่อนชอบชวนกันมาปั่นจักรยาน

ก็เลยชวนกันมาเล่นน้ำก่อนจะมาเกิดเหตุสลดขึ้น